เฮงรวย ดีมากเลย

เหมือนเริ่มบวงสรวงอะไรสักอย่างเลยเนาะ
เฮงเฮงรวย

คือสื่อมวลชนทุกคนส่วนใหญ่
ก็เขาก็จะรู้จักหน้าที่ของเขา

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่
ขวัญอยากจะรบกวนนะคะคือ

อันนั้นมันแบบมันสะเทือนใจนะแล้วคือสิ่ง
ที่ขวัญได้รับเห็นจากคนแรกเลยเนี่ยคือคุณแม่ส่งมาให้
เพราะฉะนั้นคือแล้วคุณแม่ก็พูดบอกว่าเออแม่
เชื่อว่าลูกแม่เชื่อว่าแม่เลี้ยงลูกมาดี
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำคำนี้มันคือแบบ
เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจแม่

ขวัญเหลือคุณแม่แค่คนเดียวแล้วก็

อยากให้ทุกคนให้เกียรติคุณแม่ขวัญด้วยค่ะ
เหมือนมันไม่เหมือนกับที่เราพูดให้สัมภาษณ์คือคือก๊อฟมองว่านี่มากกว่าพี่
หมายถึงว่าแบบบางครั้งสิ่งที่เราสัมภาษณ์ไป
คอนเทนต์ที่มันเขียนยาวข้างล่าง

บางคนเขาจะอ่านแค่แบบที่พาดหัวข่าวอะไรอย่างนี้
แล้วพอเข้ามาอ่านในเนื้อในมันไม่ได้เป็นอย่างที่พาดหัว
เหมือนแบบน้องแบบว่า เหมือนน้องทิ้งคุณ แม่แล้วมามามาเบนมาทางก๊อฟมากกว่า เหมือนทิ้งคุณแม่
ซึ่งจริงในนั้นเราไม่ได้สัมภาษณ์แบบนั้นเลยอะไรอย่างนี้
เราสัมภาษณ์ว่าให้คุณแม่ได้พักผ่อนสบาย
เพราะว่าคุณแม่ก็เหนื่อยมามากแล้วอะไรเงี้ยเราพึ่งพาภาระแบบเขาเรียกอะไรนะผ่อน ผ่อนผ่อนภาระ ลงไปแบ่ง เบาภาระให้ น้องไว้ได้ แบ่งเบาภาระ ใช่
ถ้าแปลแบบ ถ้าแปลแบบไม่ดีคือมันก็แปลได้อะแต่แค่เขียนในคำที่ดีอะไรเงี้ย
ไม่อยากให้ดึงดูดเข้าไปด้วย
คือไม่ต้องมองว่าขวัญเป็นภาพที่ไม่ดีเลยก็ได้ค่ะ
แค่ว่าถ้าหัวอกแม่คนนึงเวลาอ่านคำสัมภาษณ์ของลูกสาว
หัวอกแม่คนนั้นคือเขาจะรู้สึกยังไงแค่นั้นเอง
และสิ่งที่ขวัญทำขวัญก็ต้องปกป้องคุณแม่ขวัญด้วย
ว่าขวัญไม่ได้ให้คำสัมภาษณ์นั้นขวัญไม่ได้เคยทิ้งคุณแม่
ทุกวันนี้ที่ขวัญทำงานหนักเพื่อให้ครอบครัวขวัญสบาย
อันนี้คือเป็นจุดในเขาเรียกว่าอะไรจุดที่ขวัญยืนอยู่แล้วก็มีทุกวันนี้ได้

นอกจากว่าเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วขวัญก็บอกแม่ว่า
ขวัญไม่ได้พูดความหมายแบบนั้นเลย

ก็เป็นวันแรกที่ไปยิมแต่ไม่ได้ลงรูปยิม

คุณแม่ก็ส่งมาแล้วคุณแม่ก็แค่บอกว่าแบบแม่เชื่อว่า

แบบช็อตแบบช็อก cinema ไปเลย
คือจริงทุกคนน่ารักกับขวัญหมดเลยนะคะ

ไม่หรอกก๊อฟว่ามันเป็นเรื่องของแบบการพาดหัวข่าวเพื่อดึงดูดคนเข้ามา
แต่บางทีแบบคนที่คิดหัวข่าวหรือตั้งพาดหัวข่าวอาจจะลืมนึกไว้ว่า
เราเคยมีเรื่องที่มันเซ็นสิทีฟแบบนี้มา
เรามาพูดแบบนี้เหมือนแบบว่าเออ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เขียนข้างใต้นั้นคือเราไม่ได้พูดอะไรตามหัวข่าวที่พลาดเลย

ยังไงบ้างไหมเอ่ยพอเกิดกรณีนี้

นะครับก็ ตัวก๊อฟให้คำแนะนำอะไรขวัญยังไงบ้าง
ก็บอกก็ทั้งคู่ก็แบบ

เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันคืออะไร
แล้วก็ จริงก็อยากให้ทุกคน
เดือนนี้มันเป็นเดือนแบบเดือนของคุณแม่ด้วยอะ

เวลาแบบเราเขียนข่าวเราควรจะแบบสนับสนุนกัน
นึกออกไหมคือไม่ใช่ว่า ลงทำร้ายจิตใจกันแบบนี้

อย่าลงข่าวแบบโปรโมทรักคุณแม่แค่วันเดียว
พอหลังจากนั้นแบบมาทำให้แม่ลูกเขาทะเลาะกัน

เจอก็อยู่อยู่กับคุณแม่ตลอดค่ะ น้องก็พาไปกินข้าว

ในไอจี อย่างกอล์ฟเองมีได้คุยกับคุณแม่ของขวัญบ้างไหมคะหลังจาก เรื่องนี้

คือก๊อฟมองว่า มันเป็นเรื่องที่ เหมือน เราต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ไม่คิดว่าจะเจอตอนไหนอะไรอย่างนี้ครับ
คือสิ่งที่เราทำได้คือเราปกป้องคุณแม่

อย่างที่ขวัญไปให้คุณแม่มาออกตามงานออกตามกองเนี่ย
คุณแม่ขวัญจะเจ็ดสิบแล้วขวัญอยากให้คุณแม่ใช้ชีวิตอยู่อย่างสบาย
ให้เป็นคุณนายตำรวจไปอยากไปขวัญให้แม่อยู่ในที่ที่ดีที่ที่สบาย
อันไหนที่ลำบากไม่ต้องเพราะว่ามันคือหน้าที่ลูกทุกคนที่ต้องทำ
จะต้องเลี้ยงดูคุณแม่ให้คุณแม่อยู่สบาย

อายุเยอะแล้วเวลามูฟไปนู่นนี่นั่นเยอะมันก็จะ ก็จะแบบอืมเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยอืมเราก็
คอร์สมาค่ะ เข้าสปาตอนเอ่อเลี้ยงแม่มาหนู
ตอนเช้ากินตอนบ่ายไปนวด
เข้าสปาขัดผงขัดผิวอะไรอย่างนี้
ก็ยกให้คุณแม่หลายวันนะ

ก๊อฟเอ่อก๊อฟไป

ก็ไม่ใช่คือก๊อฟมีเนี่ยที่ไปกับที่บ้านก๊อฟอะครับด้วย

ใช่ค่ะไปหาแม่หนูก่อนวันหนึ่ง
แล้วก็พอวันแม่พี่ก๊อฟก็ไปหาคุณแม่พี่ก๊อฟไปกินข้าวกับครอบครัว
คือมันไม่มีทางวนเข้ารูปเดิมอะค่ะ

อยากจะปกป้องแม่ขวัญแค่นั้นเองเพราะเรารู้ว่าแม่เราเซ็นซิทีฟ
แล้วก็คุณแม่ก็ไม่มีใครมีแค่ขวัญคุณพ่อก็ไม่อยู่ถูกไหมคะ
สิ่งไหนที่หนูจะทำให้แม่อยู่ในที่ที่เซฟได้ขวัญก็จะทำ

ถ้าเกิดใครเป็นแม่จะรู้ว่าการเป็นแม่คนเหนื่อย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้แม่เราอยู่สบายอันไหนที่ดี

ร้อนด้วยแบกของด้วย

ก็มาช่วยอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
คือก็อย่างที่มดบอกไปแล้วอะไรอย่างนี้
การที่ก๊อฟพูดว่าก๊อฟมาช่วยแบ่งเบาภาระไม่ได้แปลว่าแบบ
เหมือนก็ต้องไปเขียนหัวข่าวแบบนั้นให้มันดูเหมือนขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รู้ว่าการแบบดึงดูดคนดูเข้ามาอ่านหัวข่าวยังไง
ใครก็โทรหาคุณแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คงไม่ตอนนี้คือแม่ก็คุย
ก็คุยกับใครที่เขาสนุกคุยกับใครที่สบายใจ
ตอนนี้คุณแม่ก็เริ่มแบบอยากไปยุโรป
อังกฤษไปอิตาลีไปอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมด
ก็ให้คุณแม่เขามีความสุขกับการเลือกค่ะ

ขอบคุณครับ